อีกเรื่องหนึ่งที่หลายคนก็ตั้งตารอคอย

ต้นอะไรล่ะที่จะเรียกเสียงฮือฮาได้
ถ้าไม่ใช่ ต้น ตะเคียนต้นตะเคียน
นี่คุณผู้ชมล่าสุดนะขุดพบที่จังหวัดบุรีรัมย์
ที่บริเวณลำห้วยพลับพลาท้ายหมู่บ้านสะดาว
หมู่สิบสองตำบลสะดาวอำเภอพระพลาชัยนี่แหละค่ะ
ชาวบ้านฮือฮากันใหญ่เลยเพราะว่า
ขุดพบต้นตะเคียนที่มีความยาวประมาณสิบเมตร
เส้นผ่านศูนย์กลางหกสิบเซนติเมตร
หลังจากที่ขุดพบอยู่กลางลำห้วย
ชาวบ้านก็เลยอันเชิญขึ้นมาขึ้นฝั่ง
เอามาทำพิธีเพราะชาวบ้านเชื่อกันว่า
ตะเคียนเป็นต้นไม้โบราณ
มีอายุกว่าร้อยปี
แล้วก็อาจจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิงสถิตอยู่ภายในต้นนี้ด้วย
มรรคนายศวัดบ้านสะดาวคือนายเมยสิทธิส
บอกว่าลำห้วยพระพลานี้นะคะเป็นลำห้วยที่มีมาตั้งแต่โบราณแล้ว
และเมื่อประมาณสักสามสิบกว่าปีที่ผ่านมาเคยมีการขุดลอกลำห้วยไปแล้วครั้งหนึ่ง
แต่ตอนนั้นไม่พบว่ามีต้นตะเคียนอยู่เลยนะคะ ครับ
จนปีนี้ล่าสุดนี่แหละค่ะมีการขุดลอกครั้งใหม่
แต่ขุดลึกลงไปกว่าเดิมอีก
ก็เลยพบต้นตะเคียนนี้ค่ะ
ชาวบ้านที่ทราบข่าวก็แห่มาดูกันนะคะ
แล้วมรรคนายกบอกว่าเดี๋ยวจะเอาต้นตะเคียนเนี่ย

ให้ประชาชนที่มีความเชื่อความศรัทธามากราบไหว้

รวมถึงขอโชคขอลาบกันตามความเชื่อส่วนบุคคลด้วย
นี่ขนาดยังไม่ได้ยกไปไว้ที่วัดนะ
ก็ขาวแล้ว มีบางจุดที่เริ่มขาวแล้ว
ธรรมดาที่ไหนล่ะก็เป็นไปตามความเชื่อ
แต่ส่วนของการขุดลำห้วยขุดลอกคลองก็ต้องขุดกันต่อไป

อาจจะต้องขุดเพื่อให้น้ำมันไหลได้สะดวก
แต่คุณผู้ชมเรื่องของต้นตะเคียน
เรื่องของความเชื่อเราก็ไม่ว่ากันนะ
ใครสนใจก็ยังมีให้ติดตามอยู่